คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเวลาเนี่ยผ่านไปเร็วนะคุณ
แป๊บเดียวกัณพัฒน์อยู่ในวงการบันเทิงบ้านเรามานานถึงแปดปีแล้วนะคะ
แล้วก็มีการจัดงานแฟนมิตติ้ง
กับแฟนคลับกว่าห้าร้อยชีวิตเลยแฟนคลับเขาเยอะมากนะ
ซึ่งงานนี้หนุ่มกันเขาก็โชว์เพลงเพราะทั้งเป่าคลุยทั้งชวนน้องชายมาแจมด้วย
แถมงานนี้ยังขออัปเดตเรื่องงานละครเรื่องใหม่
จัดคอนเสิร์ตทุกปีครับแล้วก็เป็นการจัดคอนเสิร์ตการกุศลด้วย
ปีนี้ก็จะนำรายได้มอบให้กับมูลนิธิราชสุดาดีใจมากครับก็
แต่ว่าด้วยความที่เราอยากทำทุกอย่าง

แล้วก็เห็นถึงความใส่ใจ

ฟังเขา confirm โอ้ยนอกจากมีความสามารถแล้วยังใจบุญอีกด้วยที่สำคัญ
ตันยูด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเพิ่งจะสร้างบ้านหลังใหม่ที่สุพรรณ

แต่ว่าหนุ่มกันบอกว่าอีกไม่กี่เดือนจะเสร็จแล้ว
แต่คราวนี้เนี่ยไม่ได้บ่นกับพ่อเรื่องสีบ้าน

ในการ ออกแบบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ก็คงจะไม่ได้ทะเลาะกับเรื่องสีบ้านกับคุณพ่อแล้วเนาะ

เรื่องพัดลมที่บ้านอะไรอย่างนี้ครับ

ชอบทะเลาะกันเรื่องแบบพัดลมตัวเดียวที่ห้องนอน
ก็อาจจะเป็นแบบคนละสไตล์คนละแนว
คนละความคิดกันมันก็เลยแบบปรับจูนกันนิดนึง
รอดูว่าบ้านเสร็จแล้วพัดลมจะอยู่บนเพดานหรือตั้งอยู่บนโต๊ะ

อาจจะแบบคนละครึ่งทางคนละครึ่งบ้านบ้านหนึ่งสีเขียวอีกฝั่งหนึ่งสีครีม

แต่แล้วแต่แต่ว่าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องเมคมันนี่กันเหนื่อยหน่อยนะคะ